เหนือ ใต้ ออก ตก
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร

ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคย
กับเรา โอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีค่ะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน
ใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ

แต่ที่นี่ยังคงมีสถานที่ท่องเที่ยวสวย
ที่น่าค้นหาแล้วก็น่าสนใจอีกเยอะแยะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วจะต้องร้องโอ้โหแน่นอนค่ะ
วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่
วูดแลนด์เมืองไม้ค่ะ
บนพื้นที่สีเขียวขจีกว่าหนึ่งร้อยไร่
ขนานริมแม่น้ำนครชัยศรี
เป็นที่ตั้งของวูดแลนด์เมืองไม้
เมืองแห่งแฟนตาซีอันน่าพิษวงศ์
ที่คุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับความสวยงามของงานแสดงไม้เก่าแก่
และไม้แกะสลักที่วิจิตรงดงามนับหมื่นชิ้นเลยล่ะค่ะ
แต่สิ่งแรกที่หลายคนอาจสงสัยว่าไม้มากมายขนาดนี้

ไปพูดคุยกับผู้ที่สร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ

ตอนนี้ใบตองอยู่ที่วูดแลนด์แล้วนะคะ
วูดแลนด์นี่คือเมืองไม้ที่เดินเข้ามาก็เห็นเป็นต้นไม้ทุกอย่างคือไม้ไปหมดเลยอะค่ะ ใช่
แต่ว่าใบตองอยากจะถามว่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของการมาเป็นวูดแลนด์แบบนี้ค่ะดรเอกมันมีที่มายังไงบ้างคะ
ที่มาก็ที่ที่เนี่ยเก่าแก่มากเลยฮะอายุก็ประมาณร้อยห้าสิบ

คืออยู่อยู่กันมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ทวดเลยครับ
แต่ว่าที่มาพัฒนาจริงจังเนี่ยคือรุ่นสมัยคุณนรงค์ นรงค์คือบิดาผมเองครับ คุณพ่อ
ใช่แล้วครับ คุณณรงค์เนี่ยเขาแบบว่ามีความรักในไม้มาก ทั้งต้นไม้นะครับเสาไม้งานแกะสลักไม้ ที่มาสร้างที่เนี่ยก็เพราะว่าเป็นแหล่งบ้านเกิดของเขาค่ะ อืม ค่ะอืมค่ะ

สำคัญของศาสนาคริสต์ก็คือสอนให้เรารักกัน เราเรียกที่นี่ว่าบ้านแห่งความรัก อืมค่ะ
แต่ว่ามีอีกโซนนึงที่บอกว่าเก่าแก่มากที่สุดนะคะ
คือโซนที่เป็นรากไม้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวรบกวนพี่เอกพา ใช่ครับ
ต้องไปดูหน่อยนะว่าโซนตรงโซนรากไม้เนี่ยมันมีจุดกำเนิดยังไงแล้วมันก็เก่าแก่ขนาดไหนนะคะ ได้เลยครับ
ทางนู้นเนอะโอเคค่ะไปกันเลย
อันนี้คือรากของต้นอะไรนะคะ ต้นประดู่ นี่รากต้นประดู่
มีอายุประมาณกี่ปีได้คะ ห้าร้อยปีเหรอคะ ครึ่งพันปีครับ ใช่แล้ว
นับยังไงอะคะ เขาตัดต้นไม้ครับแล้วต้นไม้จะเป็นวงๆคล้ายๆหัวหอมนึกออกไหม
เวลาหนึ่งชั้นเท่ากับหนึ่งปี ชั้นไหนอุดมสมบูรณ์ก็จะหนาหน่อย
อันไหนแรงแปลว่าปีนั้นก็แรง โอ้โห แค่ได้ฟังเรื่องราว จุดเริ่มต้น
และได้ชมรากไม้เก่าแก่ที่อยู่ในโซนแรกของเมืองไม้แห่งนี้กันไปแล้ว
แต่ภายในอาคารยังมีความแฟนซีที่เล่าผ่านศิลปะงานไม้
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดื่มดำกับงานศิลปะอันล้ำค่าด้านในกันเลย
นี่คือเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ก็ตามนิทานก็ทีแรกมีแต่ต้นไม้แล้วก็เริ่มมีสัตว์ป่า นี่แหละครับ
เป็นจุดเริ่มต้นเลยสิ่งมีชีวิต ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของ สิ่งมีชีวิต
นี่ก็เข้าสู่ห้องอรยธรรมมนุษย์ อย่างตรงนี้ก็คืออารยธรรมของประเทศกัมพูชา
แต่ในที่นี้เราเรียกว่าชาวเมืองไม้ซึ่งเรามาถึงตรงนี้ภูศักดิ์บอกว่า
ชาวเมืองไม้เขาออกมายืนขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างโลกที่สวยงามให้เขาอยู่
เยอะมากค่ะอันนี้คือศิลปะแบบเขมรแท้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทุกชิ้นเนี่ยเป็นไม้ชิ้นเดียวหมดเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ประเภทที่ใช้แกะสลักแบบนี้จะเป็น ไม้สัก

เคยนับไหมคะว่ามีเยอะแค่ไหน
ครับ แต่นี้เรามาอยู่ในถ้ำของพญานาคครับผมใช่ค่ะอยู่ในเมืองบาดาลเลยอะค่ะตอน
งานชิ้นนี้ครับก็คือเดิมเป็นรากไม้
ใส่จินตนาการนิดนึงแล้วใส่ฝีมือเข้าไปออกมาเป็นแบบนี้เลย

อ๋อ โอ้

งานในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ยครับเอามาประกอบกันนะฮะไม่ใช่เป็นชิ้นให

ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยประมาณห้าร้อยชิ้นนะครับ ใช่ครับครับผม เยอะมาก ห้องนี้คือ ครับ เรียกว่าห้องเทวานฤมิตนะครับอย่างชิ้นนี้ครับก็เป็นเล่าเรื่องของพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ สวย มาก
เริ่มแต่ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน
ชิ้นนี้ที่ตั้งตรงกลางก็เพราะว่าเป็นชิ้นที่โดดเด่นแล้วมีต้องเรียกว่ามีพลังมากนะครับชิ้นด้านบนเนี่ยก็ประกอบด้วยงานฝีมือมนุษย์ฝีมือธรรมชาติ
ซึ่งเสียงของช้างเนี่ยเป็นช้างเอราวัณ ค่ะ งวงเนี่ยก็มีอย่างนี้อยู่แล้ว มีความโค้งด้วยตัวของไม้เอง
ถุดิบเองดิบเองเป็นอย่างงี้อยู่แล้วหูอ่ะค่ะนี่ก็ไม่ได้เอามาต่อเพราะเป็นหูอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยครับ
ลักษณะคือเป็นรูปเสียนช้างอยู่แล้วจริง ใช่ครับ
คือเป็นชิ้นที่ตื่นตาตื่นใจมากในห้องนี้ทั้งสองชิ้นจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายๆชิ้นที่น่าสนใจม
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปสักการะผู้สร้างกัน ได้ค่ะ
คือห้องพระของคุณอนง ชั้นบน ใช่ แล้วครับอ๋อห้องพระของคุณพ่อนั่นเองอยู่ ชั้นบนเลยนะคะ
นี่ก็ห้องพุทธฮะห้องพุทธจะมีสามห้องก็คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศิลปะพระ
พุทธรูปในห้องนี้ก็จะเป็นมาจากประเทศพม่านะครับเขาก็เก็บรักษาไว้ได้ดีและนานมาก

ก็คือห้องแคทอลิก ห้องแคทอลิกแล้วก็ข้างหลังแล้วเนี่ยเป็นงานไม้แกะสลัก ห้อง
มีน้ำหนักถึงสองตันนะครับ
ที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดและยังคงคอนเซ็ปต์ความเป็นงานไม้
แบบนี้พลาดไม่ได้ที่จะไปชมบรรยากาศและชิมอาหารที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่กันค่ะ
มุมนี้สวยมากแล้วในคาเฟ่ในร้านเนี่ยก็จะมีเครื่องดื่ม
พร้อมกับขนมอร่อยอร่อยด้วย วันนี้แอบสั่งขนมค่ะครับผม ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่เห็นมีบอกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของร้านเลยนะคะ
ค่ะครับผม ขนมมาแล้วนี่ค่ะ ค่ะ
จานนี้จะบ่งบอกความเป็นจังหวัดนครปฐมได้ดีมาก
ซิกเนเจอร์ของร้านแล้วก็แทบจะเป็นจุดเด่นของจังหวัดไปในตัวด้วยนะคะ
ไม่เคยเห็นฮันนี่โทสที่เสิร์ฟพร้อมกับส้มโอหวานจะ top ด้วยหมูหยอง
หยองครับหลากหลาย ลองดูครับ ลองดูค่ะ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
Toast กับส้มโอบ้านเราอะคุณผู้ชมมันเข้ากันได้มันอร่อยมาก มันแปลกนะคะเป็นเมนูที่ค่อนข้างแปลกแต่ไม่น่าเชื่อว่าอยู่รวมกันแล้วมัน ครับ
อย่างที่ใบตองมาในวันนี้ก็ต้องร้องว่าโอ้โหไทยแลนด์จริงค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดใบตองจะพาไปฟินกับร้านอาหารไทยบรรยากาศสุดชิล
รวมทั้งร้านแพนเค้กญี่ปุ่นเด้งดึงสุดฮอต